ตลาด

ตลาดกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมไปดูราคาสินค้าในตลาดกันนะคะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันหน่อยค่ะ
สำหรับหมูเนื้อแดงวันนี้ปรับลงมาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ยังคงที่อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะสำหรับตลาดนี้
ไปเช็คราคาของผักกันต่อเพราะว่าผักมีราคาปรับขึ้นปรับลงกันบ่อยช่วงนี้นะ
ผักบุ้งจีนนะคะห้าบาทต่อกิโลกรัม
มะนาวนะคะ สองจุดห้า บาทต่อลูกค่ะ
ผักชีไทยยังอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงก็ยังอยู่ที่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวอัปเดตกันวันต่อวันว่าราคาของผักราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า